ค่ะคุณอายปกติเข้าวัดบ่อยไหมคะ

อันนี้เขาเรียกว่าดอกบัวใหญ่สามดอก

ส่วนมากเนี่ยเอาอะไรไปวัดลูก

ไม่ได้
พานบัวหลวงสีทอง

ไม่รู้ชาติที่แล้วทำบุญด้วยอะไรเนาะ
อันนี้เลยสวยเลยอะอืม นั่นสิ

ค่ะเพราะว่าดูจากอย่างนี้ก็คือถ้าเป็นพวกประดับ
ถ้าไอซ์แบบปกติทำบุญบ่อยก็จะซื้อของ ไปที่วัดอยู่แล้วค่ะคืออะไร

พานบัวหลวงสีทองค่ะ

ต้องแพงกว่าสามสิบบาทนะคะ

สี่สิบ
สุดท้ายค่ะเชิงเทียนดอกบัวค่ะ

เพราะนี่คือสินค้าที่คุณอายไม่ได้เลือก

เครื่องสังขพันธ์ค่ะพานบัวหลวงสีทอง
เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ผ่านข้อที่สี่มาแล้วค่ะตอนนี้รับราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทค่ะคุณอาย

ยืนได้อีกค่ะ ถ้าเหนื่อยแล้วเนี่ย

พันห้าร้อย บาทโอเคเปล่า

ไปต่อเงินสองหมื่นห้าพันบาท

ไปต่อเพื่อลุ้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

บอกแล้วไงบอกแล้วไง
กันโอ้โห ปืนเหรอ ปืนเหรออะไร ไม่ เอานะ

ควายจะเข้าแทรก และนี่คือพี่ครับโจ

ฮะ ห้าสิบห้ากรัมครับผม
ของน้าโจ๊กรสต้มยำกุ้ง

ของพี่ก็คนอเหมือนกันครับผม
แต่ว่าเป็นโจ๊กรสไก่และข้าวโพดนะฮะ

ผสมข้าวหอมมะลิแท้ สามสิบห้า กรัม

โจ๊กทั้งสามชนิดนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ?
และนี่ก็คือคำถามข้อที่สี่ของคุณอาย
ดูจากสีหน้าคุณอายแล้ว
ไม่น่าจะใช่เรื่องง่ายซะแล้ว
แต่ตอนนี้ได้เวลาคำถามของคุณผู้ชมทางบ้านกันแล้ว
มาสนุกกันนะครับ
ใครรู้บ้างว่าเมนูอาหารจากร้านตำแหลสามเมนูนี้
เมนูไหนราคาถูกที่สุด

ท่านผู้ชมที่รู้คำตอบ
แล้วกดติดตามเพจแกงป่วนด้วนราคา
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้
แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์

ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืน
ของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้น

เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใคร

พาไปได้หลายที่ อยุธยาไง เริ่มต้นจากที่ไหนก่อน เฮ้ย จริงๆ
แล้วก่อนจะออกที่อยุธยาเนี่ยมันต้อง

ทพก่อน รังสิตดอนเมืองสะพานเรืองสะพานใหม่บางเขนเกียรติไกรสะพานควาย อำเภออะไรบ้าง
บางโคบางพัดบางโคบุกโรบางสัตบานพุทธธรรมนอน

ท่าเตียนวงเวียนเล็กใหญ่สาทรใต้เหนือพวกนี้

บีบบังคับปิ่นเกล้าสินช้านุสาวรีย์ชัย โอ้โห ต่างประเทศเราไปที่ไหนบ้างต่างประเท
เยอรมัน เฮ้ย เยอรมันแล้วก็ เยอรมัน
เยอรมันสะพานเหลืองสะพานขาวแล้วยาวมา